แต่ว่าข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะไปดูความคืบหน้ากรณีที่
ดีเจสาวว่ากันว่าฆ่าแมวที่ไปขอเขามาเลี้ยงเนี่ย

แล้วก็ถ่ายคลิปเพื่อแลกกับบิตคอยน์

ว่าจะใช่เป็นการฆ่าเพื่อแลกกับบิตคอยน์หรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานตำรวจเขาบอกมาแบบนี้นะคะ
เอาล่ะตอนนี้ดีเจสาวเนี่ยนะคะ
โดนเรียกสอบปากคำไปแล้วหนึ่งรอบ
รอบที่สองเตรียมที่จะเข้าให้ปากคำกับตำรวจนะคะ

เพราะว่าโดนหนักเหลือเกินทั้งในโซเชียล

เดินทางไปพบกับรักษาราชการรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
คุณผู้ชมเป็นภาพที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ
นำโดยนายพิรบุญเจริญวัย
และสัตวแพทย์หญิงพัฒนันสัจจารม
สัตวแพทย์จากองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว
วันนี้สองคนนี้ล่ะค่ะนำทีมเดินทางไปพบกับพลตำรวจตรี
ทิติแสงสว่างรักษาการรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานค่ะ
ไปหารือถึงข้อกฎหมาย
ไปหารือถึงความชัดเจนในการเอาผิดดำเนินคดี
ซึ่งเธอคนนี้แหละคุณผู้ชมว่ากันว่า
แมวจากเจ้าของเข้าไปเลี้ยง
แล้วเอาแมวไปฆ่าอย่างทารุณกรรม
ถ่ายคลิปเพื่อเอาคลิปไปแลกกับเหรียญบิตคอยน
อันนี้เป็นรายงานข่าวนะแต่ว่าล่าสุดตำรวจเขายังไม่สรุปนะคะ
ว่าคดีนี้มันออกมาในรูปแบบนี้
ต้องรวบรวมพยานหลักฐานกันก่อนค่ะ
ตอนนี้สถานะเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยว่า
ไปก่อเหตุทารุณกรรมสัตว์ก็คือแมวนะคะ
การหารือในครั้งนี้ค่ะนอกจากจะปรึกษาเรื่องของ

ก็คือเรื่องของเว็บไซต์ใต้ดิน
ว่าอันนี้จะเข้าข่ายความผิดทางพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ด้วยหรือเปล่า
และตอนนี้ล่าสุดคุณผู้ชมคะมีรายงานข่าวว่าตอนนี้เนี่ย
ปอทประสานกับบชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบคลิป การทารุณกรรมแมวคือฆ่าแมว
แล้วมีการอัพโหลดลงยูทูปประมาณ ยี่สิบเจ็ด ครั้ง
ตัวที่คาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับดีเจสาวคนนี้
แล้วถ้าเกิดว่าใช่เนี่ยแน่นอนนะคะว่าจะต้องถูกเอาผิดเรื่องของ

อกจากความผิดเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์แล้ว
ส่วนที่สนตำรวจเพชรเกษมเนี่ยนะคะ
บอกว่าเมื่อวานนี้มีการตรวจสอบซากแมว
คือเมื่อวานมีการตรวจสอบซากแมว
คือเป็นหมอแล้วค่ะเป็นสัตวแพทย์แล้วค่ะ
แต่การตรวจสอบซากแมวเพื่อ ลงสำนวนเอาไปบรรจุในสำนวนเนี่ย
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญที่เขามีใบรับรองอย่างถูกต้อง
แต่ก่อนหน้านี้คนที่ไปผ่าเป็นสัตวแพทย์
แต่ไม่ได้มีใบเซอร์ใบรับรอง
ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจบอกว่าอาจจะมีน้ำหนักไม่เพียงพอ
ที่จะนำไปสู่การออกหมายเรียกได้
หากจะต้องการดำเนินคดี
จะต้องมีการส่งซากแมวไปตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีใบรับรอง
จากโรงพยาบาลสัตว์ซึ่งเป็นหน่วยงานกลาง
เรื่องนี้นายแพทย์พิรบูลยืนยันว่าจะนำเรื่องดังกล่าว
ไปหารือเพราะว่าแน่นอนนะคะว่าต้องส่งซากแมวไปตรวจสอบกันใหม่
ถ้าเกิดว่าจะให้ผู้เชี่ยวชาญที่มีใบรับรองเป็นการตรวจสอบ
เพื่อที่จะทำให้สำนวนมันรับกลุ่มมากขึ้น
เอาผิดกับผู้ต้องสงสัยรายนี้ได้มากขึ้นเนี่ย
คุณเชื่อไหมว่าต้องใช้เวลาในการชนะสูตรกันใหม่อีกสองเดือนเลยนะ

มาเพื่อหารือแล้วก็ขอความชัดเจนในแนวทางการแก้ปัญหา
ก็คือพูดง่ายว่าปรึกษาถึงแนวทางที่ถูกต้องในการดำเนินการตรงนี้ครับ
ว่ามันจะเท่าที่เราทราบคดีนี้ก็มีหลายมุมที่ประชาชนสนใจ
การพิจารณาความตามคดีพรบธารุณกรรมซึ่งมันมีรายละเอียดเยอะ
แนวทางที่เราจะพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงด้วย
เพราะว่าวันนี้คือผู้ต้องผู้ต้องสงสัยเนี่ยก็ ยังอยู่ในฐานะของผู้ต้องสงสัย
มันเป็นขั้นตอนของการที่ประชาชนเนี่ยส่งข้อมูลเข้ามาให้กับทาง
มูลเหตุที่ชวนสงสัยต่างนะครับ
แล้วก็เรื่องของผลชันสูตรที่จะต้องมาคุยกันกับท่านให้ให้เข้าใจตรงกัน
วันนี้คุณหมอพีรบุญเนี่ยท่านก็เดินทางไปพบกับรองผบชนด้วยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจทำได้มากสุดก็คือรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อเอาผิดกับผู้ต้องสงสัยให้กลายเป็นผู้ต้องหาได้มากที่สุด
ตอนนี้ก็ต้องรอเรื่องของผลการชนะสูตรศพของแมวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าก็ต้องรอเวลาแล้วก็ใช้เวลาสักประมาณร่วมสองเดือนค่ะ
การเข้าพบรักษาราชการรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานในวันนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้มีอีกหลายรายคาดว่าก็น่าจะสักประมาณ ยี่สิบเจ็ด ราย ซึ่งเป็นผู้เสียหาย
ทีนี้หลังจากข่าวนี้ปรากฏขึ้นมาหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะดาร์กเว็บนี่คืออะไร
มันเป็นเว็บใต้ดินนะคะที่เขาคลั่งไคล้เรื่องของการดูอะไรที่มันทารุณโหดร้ายนะคะ
เมื่อแล้วก็จะมีโจทย์มีออเดอร์เข้ามาเนี่ยหากใครทำได้ก็จะได้รับเงินเป็นเงินสกุลเหรียญบิตคอยน์
ซึ่งเป็นเงินสกุลออนไลน์เนี่ยบ้านเราก็มีการคลั่งไคล้ในคดีนี้เนี่ยคลั่งไคล้เรื่องนี้เนี่ยมากทีเดียว
นี่ไงปศปทก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะ
ใช่ แต่ว่าเรื่องนี้จะเข้าข่ายหรือไม่อย่างไรอย่างที่คุณรสรินบอกไปกำลังตรวจสอบอยู่นะคะ